ตามกันต่อนะคะสำหรับเหตุอุกอาจที่มีเขาคาดกันว่าน่าจะเป็นคู่อรินะ
ครับ บุกมายิงยูทูบเบอร์ช่างกลคาบ้าน คือต้องบอกว่าพฤติการอุกอาจมาก
ตรงที่ว่าเขาเนี่ยนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านแต่หน้าบ้านในที่นี้ก็คือยังอยู่ในบริเวณ
ประตูบ้านในบ้านของเขาอะนะคะแล้วคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างตัวบ้าน
วิ่งอ้อมมาแล้วก็ลั่นไกปั้งเข้าไปเนี่ยค่ะ แล้วจะได้ยินเสียงเขาร้องโอ๊ย
ครับ โอ้ยเนี่ย แล้วคนร้ายเนี่ยยืนดูนั่งรอให้แน่ใจด้วยว่าไม่พลาดเป้าแน่ๆ
ถึงจะค่อยขี่รถหนีไป เขาเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้าน
กระเสือกกระสนเข้าไปในบ้านร้องขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายเขาก็ไปขาดใจตายในบ้านเลือดเนี่ยเป็นทางแบบนี้เลยนะคะ
เขามีช่องของตัวเองที่มักจะเอาเด็กช่างเอาช่างกลอะไรมาพูดคุยสัมภาษณ์กันถึง
เหมือนกับว่าเออประสบการณ์ต่างที่เคยไปมีเรื่องชกต่อยอะไรกันมา
เหมือนเป็นแบบช่างกลกลับใจอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
แล้วพี่ชายและครอบครัวเนี่ยสงสัยคู่อริของเขาที่ชื่อมาโนธ
เพราะว่าก็เคยมีเรื่องกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ไหนจะเป็นเรื่องที่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ากัน
หรือว่าจะเป็นตอนที่เหมือนกับคว่างขวดคว่างอะไรใส่ร้านกาแฟของผู้ตายที่ผู้ตายเคยเปิดร้านอยู่อะค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีการท้าทายกันอันนี้ตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วเลยนะ
จนมีรุ่นน้องนี่เหตุการณ์นี้

คือมีการขี่รถเนี่ยแล้วปาดหน้ากันเสร็จปุ๊บ
ลงมาไล่แทงกันต่างฝ่ายต่างมีมีดกันทั้งคู่นะคะ
เนี่ย ก็ล้มลงไปสิ้นใจตาย มาโนชโพสต์เฟซบุ๊กหลังจากเหตุการณ์นี้ว่าเสร็จงานน้องกูเมื่อไหร่งานใหญ่ของมึงมา
แน่อืมเนี่ยมีงานใหม่ของพวกมึงแน่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มันมีการท้าทายเกิดขึ้นอีกทีนึง
จนกระทั่งผู้ตายเนี่ยเหมือนมีการไปโพสต์คอมเมนต์เอาไว้บอกพิกัดบ้านตัวเอง
นี่ค่ะ พิกัดบ้านกูบางโปรงสิบตรงข้าม
คือบอกเส้นทางบ้านหมดเลยนะแล้วบอกด้วยว่าบ้านอยู่หลังไหน
สังเกตได้จากรถพ่อเขาสีอะไรทะเบียนอะไรที่จอดอยู่
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเลย
ตำรวจทำงานไวมากนะคะเบื้องต้นรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
มือยิง ตำรวจบอกมือยิงไม่ใช่มาโนดนะคะ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายกิติศักดิ์ผู้ตาย
ติดตามความคืบหน้าก็คุยกับพี่ชายของคนตายอีกรอบหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าตำรวจต้องจับตัวคนร้ายได้แน่
เพราะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นภาพชัดแล้วก็เป็นหลักฐานได้ดี
พี่ชายบอกผมเชื่อว่ามันคือฝีมือของมาโนธคู่อริของน้องชาย
มาโนธอาจจะไม่ได้ยิงเองแต่มาโนธอาจจะอยู่เบื้องหลัง
เพราะที่ผ่านมาน้องชายไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนอกจากมาโนธคนนี้คนเดียว
หลังจากที่มีเหตุการณ์ต่อยกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อเมื่อปีก่อน
แล้วก็เหตุการณ์ที่มีคนร้ายเอาขวดแก้วมาปลาใส่ร้านกาแฟของน้องชาย
ที่เปิดขายอยู่หน้าปากซอยบางโปรง
ซึ่งเขาบอกเขามีภาพวงจรปิดด้วยวันนั้นยืนยันเลยว่าคนร้ายมีสองคน
หมวกกระน็อกเต็มใบเอาขวดแก้วมาปลาใส่ร้านกาแฟน้องชาย
เขาบอกวันนั้นเขาไม่รู้เหมือนกันว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เพราะว่าทั้งคู่สวมหมวกกระน็อกเต็มใบ
เนี่ยค่ะมาถึงปุ๊บจอดมอเตอร์ไซค์ลงจากรถ
แล้วก็เอาขวดแก้วเครื่องเข้าไปแบบนี้เลย

พี่ชายปักใจมากว่าต้องเป็นมาโนธ
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าดูจากรูปภัณฑ์สันธารแล้วเนี่ย
เขาก็ค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันว่า
มือยิงไม่ใช่มาโนธหรอกเพราะมาโนธไว้ผมยาว

แต่เขาปักใจว่ายังไงมาโนธก็อยู่เบื้องหลัง
ว่าเคสนี้ไม่น่ายากครับเพราะว่าแถวนี้มันมีกล้องหมดเลย ทุกซอกทุกมุมทุกพื้นที่ ในหมู่บ้านก็มีกล้องเยอะอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่คือกลุ่มของมโนด ก็ยังไม่ปักใจครับตอนนี้ เพราะว่าอาจจะมีกลุ่มอื่น ด้วยก็ได้ แต่ที่ชัดเจนเลยคือคนร้ายน่าจะผมสั้น ใช่ในคลิปจากดูจากในคลิปนะครับ เราก็เลยไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวของมาโนช
เพราะว่าพี่ชายดูค่อนข้างแบบ
ก็น่าจะเป็นมาโนธน้องไม่มีปัญหากับใครแล้ว
เราเลยไปดูนี่ค่ะมาโนธโพสต์เฟซบุ๊คไว้แบบนี้นะคะ
อยู่บ้านครับไม่ได้ไปยิงใครอย่าพูดมั่ว
แต่ล่าสุดค่ะตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ

แต่คนก่อเหตุในคลิปเนี่ยผมสั้น
ตำรวจทำงานไวนะคะจับมือปืนได้แล้วค่ะ
มือปืนที่ไปคนไปยิงนายกิติศักดิ์เนี่ย
ตำรวจเขาไล่ตรวจสอบเอาจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มือปืนคนนี้อายุเพิ่งสิบเจ็ดปีเองค่ะ

อายุสิบเจ็ดในขณะที่กิติศักดิ์คนตายเนี่ยอายุยี่สิบแปดแล้ว
ตำรวจก็เดินทางไปที่บ้านของเยาวชนรายนี้อยู่ย่านสำโรงใต้ที่อำเภอพระประแดง

เมืองต้นบรรยากาศงานศพของนายกิติศักดิ์ที่วัดบางย่าแพรกเนี่ย
วันนี้เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองนะคะ
กลุ่มเพื่อนกลุ่มรุ่นน้องก็มาร่วมไว้อะไรกันเยอะ
ภรรยานายกิติศักดิ์บอกกับทีมข่าวบอกว่า
กับสามีไม่เคยรู้จักกับมือยิงที่อายุสิบเจ็ดปีมาก่อนเลย
แต่ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นรุ่นน้องหรือคนรู้จักกับมาโนธ
แล้วก็เป็นไปได้ที่มาโนธอาจจะออกคำสั่งอยู่เบื้องหลัง
ให้รุ่นน้องคนนี้มาก่อเหตุค่ะ
เพราะเชื่อว่าเป็นเยาวชนเวลาก่อเหตุอะไรแบบนี้
ก็เข้าสถานกักกันเยาวชนใช่ไหม
โทษมันก็เบากว่าคนปกติทั่วไป
ไม่รู้จักแล้วหนูคิดว่าพี่ซี่ไม่รู้จักแน่นอนเพราะว่าห่างกันไปสิบปีเลยค่ะพี่ แต่น่าจะเป็นลูก
น่าจะเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าหรือก็ไม่กล้าไม่กล้าพูดก็อาจจะมี
นะพี่แบบว่าเป็นรุ่นน้องก็เราอาจจะโดนรุ่นพี่ใช้มาเราก็ต้องทำอะไรประมาณเนี้ยหนูก็
ความผิดก็อาจจะ ลดทอนลง ใช่ค่ะ อาจจะมีคนแบบว่าก็พูดไม่ได้อยู่ดี ต้องรอเขาจับได้เดี๋ยวก็ดูเขาสารภาพมาว่าใครเป็นคนทำอะไรยังไงแล้วก็คอยติดตามต่อไป แต่มั่นใจว่า
ยังไงก็เกี่ยวข้องกับมาโนดแน่นอนใช่ไหม ยังไงก็เกี่ยวข้องค่ะพี่หนูคิดว่า

กำลังรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ขออำนาจศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายจับเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้อยู่นะคะ
ซึ่งข้อหาที่แจ้งก็คือข้อหาฆ่าคนตายค่ะ